หนูชื่อเด็กหญิงพัชชา นามสกุลประสิทธิกสิกรค่ะ ชื่อเล่นชื่อเตย อายุ สิบสอง ปีค่ะ
อยู่โรงเรียนวัดพิมพาวาศรีลงสาลาลัย อยู่ชั้นป หก ค่ะ
ที่บ้านหนูอยู่กันทั้งหมดห้าคนค่ะ มีย่า มีหนู แล้วก็มีน้องอีกสามคนค่ะ
พ่อแม่หนูแยกทางกันค่ะ ก็คือแม่หนูตอนนี้ไม่รู้ไม่รู้ว่าอยู่ไหนค่ะ
ส่วนพ่อพ่อออกมาจากคุกแล้วเพิ่งออกมาได้ไม่ถึงเดือนค่ะ
แต่ตอนนี้หนูก็ยังไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าพ่ออยู่ไหน
เพราะว่าตั้งแต่พ่อออกมาพ่อก็ไม่เคยส่งข่าวให้หนูเลยค่ะ
มีบ้างค่ะที่หนูน้อยใจ เพราะว่าแม่ก็ไม่ติดต่อกลับมา
พ่อก็ไม่ติดต่อกลับมาหนูก็อยู่กับย่าค่ะ
ถ้าพ่อกับแม่หนูดูอยู่ก็อยากบอกพ่อกับแม่ว่า
ส่งข่าวมาหาหนูบ้างหนูคิดถึง
หนูอยากกอดพ่อกับแม่ค่ะเพราะว่าหนูไม่ได้กอดมาก็

หนูมีพี่น้องทั้งหมดสี่คนค่ะ
คนแรกคือหนู คนที่สองคือน้องยิ้มค่ะ น้องยิ้มอายุเก้าขวบค่ะ

คนที่สามคือน้องโมตุลค่ะน้องโมตุลอายุแปดขวบค่ะ
คนที่สี่น้องแต้วค่ะน้องแต้วอายุหกขวบค่ะ

หนูรักน้องหนูมากค่ะเพราะว่าหนูก็ผูกพันกับน้องมา
พอหนูไม่มีพ่อแม่หนูก็ดูแลน้องค่ะ
หนูก็ให้ความอบอุ่นกับน้องค่ะกอดน้อง
เพราะว่าน้องน้องก็คิดถึงพ่อกับแม่ค่ะ
นี่คือน้องหนูค่ะ น้องหนูชื่อน้องโมตุลอายุ แปด ขวบค่ะ
แล้วก็น้องหนูพิการทางด้านสมองแล้วก็ร่างกายค่ะ
หมอเขาบอกว่าน้องเนี่ยรับรู้ได้น้อยค่ะ ก็คือสมองเนี่ยฝ่อตาน้องมองไม่เห็นค่ะ ถ้าเห็นก็จะเป็นเห็นเป็นแสงๆค่ะ ฟันของน้องก็จะเลือดออกบ่อย
น้องไม่สมประกอบตรงที่ว่าขาน้องค่ะจะไม่เท่ากันค่ะ
เลยจะทำให้ทรงตัวไม่ได้ น้องหนูเขาเป็นโรคเบาจืดค่ะ
อาการจะเป็นควบคุมอุณหภูมิตัวเองไม่ได้ค่ะ
เดี๋ยวน้องเขาร้อนเดี๋ยวน้องเขาหนาวบางทีเขาก็จะร้อนเกินไป
ต้องหาผ้ามาเช็ดตัวให้ค่ะแล้วก็บางทีน้องเขาก็ตัวจะเย็นเฉียบเลยค่ะ
เราก็ต้องปิดพัดลมค่ะแล้วก็หาผ้ามาคลุมให้น้อง
แล้วก็เราต้องพ่นยาน้องทุกสิบชั่วโมง
ถ้าไม่พ่นน้องเขาก็จะปัสสาวะหมดร่างกายเลยค่ะ
แล้วก็น้องเขาจะเกร็งค่ะแล้วก็จะดิ้นด้วยค่ะ
น้องช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลยค่ะเวลาจะดื่มนมก็ต้องมีคนป้อน
แล้วก็ต้องคอยกดปากเขาไว้ด้วยค่ะเพราะว่าไม่งั้นนมจะหกค่ะ
หมอเขาก็บอกว่าน้องเนี่ยเป็นโรคเบาจืดนะรักษาไม่ได้แล้วค่ะ
เขาบอกว่าจะเลี้ยงใหม่ไหมถ้าไม่ไหวเนี่ยให้ไปให้มูลนิธิเด็กเขาดู
แต่ว่าก็คือก็ไม่ให้ค่ะหนูก็ผูกพันกับน้องไปแล้ว
และหนูก็ไม่เคยเบื่อน้องด้วยค่ะ คือหนูต้องการที่จะดูแลน้องเขาไปตลอดชีวิตค่ะ
ค่าใช้จ่ายของโมตุลก็จะมีนมวันละร้อยกว่าบาทแล้วก็แพมเพิร์ต
นมกระป๋องละสองร้อยสามสิบเจ็ดบาทก็จะกินได้สองวันค่ะ
แล้วก็แพมเพิร์ตใช้วันละหลายตัวมาก
ถ้าเราพ่นยาบางทีพ่นช้าไปหรือว่าพ่นไม่เข้า
ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ที่ที่มันต้องเข้าไปก็จะมีฉี่มาออกออกมาก่อนกำหนดเยอะมากค่ะ
ครั้งละ สามสี่ ตัวค่ะ วันก็คืนสองครั้งก็ประมาณหกตัวค่ะ

ถ้าไม่มีเขาก็คงจะลำบากก็คือเขาเหมือนกำลังใจเราด้วยค่ะ
หนูก็ช่วยเลี้ยงน้อง ก็ช่วยทำกับข้าวให้น้องกินค่ะ
ช่วยทุกอย่างเลยค่ะ น้องตื่นมาไม่พับผ้าหนูก็คอยพับให้ คอยดูน้องหมวดตุนค่ะ
เวลาที่ย่าไปขายของค่ะ
ตั้งใจไว้แล้วว่าหนูจะเลี้ยงน้องเนี่ย ให้จนกว่าน้องจะสิ้นลมหายใจ
หรือว่าตัวหนูเองจะเสียก่อนค่ะ
หนูผูกพันกับน้องมากๆเลยค่ะหนูดูแลน้องเข้ามา แปดปีแล้วค่ะ
ตั้งแต่น้องเขาเกิดหนูก็ช่วยย่าดูแลทุกอย่าง
พี่รักโมตุนนะ พี่จะดูแลโมตุนให้ดีที่สุด
บุญก็อย่าไปไหนนะอยู่กับพี่ไปเรื่อยๆ
มาพบกับเธอนะครับน้องใบเตย

เพื่อน้องที่ไร้แม่

วันนี้มากับใครกันบ้างครับ

แต้วทั้งหมดนี้เป็นพ่อแม่เดียวกันหมดไหม

คือคนละพ่อค่ะ
คุณพ่อคุณแม่

ส่วนพ่อหลังจากออกมาจากคุกก็ไม่เคยติดต่อมาเลยค่ะ
ถ้าหนูบอกพ่อกับแม่ได้ตอนนี้นะคะ

บอกเลยอะลูก
อยากให้พ่อกับแม่มาหาหนูบ้างค่ะ
เพราะว่าตอนนี้ลำบากมากค่ะต้องเลี้ยงน้อง
แล้วค่านมก็เป็นร้อยๆเลยค่ะ
อยากให้มาหาค่ะ สักครั้งหนึ่งก็ได้ค่ะ
ไม่เจอพ่อกับแม่นานเท่าไหร่แล้ว
ก็เอาคุณแม่ก่อนไม่เจอคุณแม่นานเท่าไหร่แล้ว

แต่ตอนนี้ขึ้นป หก ก็ยังไม่ได้เห็นหน้าเลยค่ะ
ส่วนคุณพ่อตั้งแต่ออกจากเรือนจำก็ไม่ได้พบกันเลย

ตอนที่คุณพ่ออยู่ที่เรือนจำใบเตยไปหาคุณพ่อบ้างไหม
มีแต่คุณพ่อส่งข่าวมาให้ค่ะ
ว่าเนี่ยตอนนี้พ่อสบายดีนะ
พ่ออยู่ในเรือนจำไม่ต้องเป็นห่วง
ดูแลน้องให้ดีค่ะ

ถามคุณย่าคุณย่าตูน
เลี้ยงเขามาตั้งแต่เขาอายุเท่าไหร่

เขาอยู่กับยายยิ้มก็เลยไปรับเขามาตอนสามขวบ

แล้วอย่างนี้ค่าใช้จ่ายอะคะเอาของเขาก่อนเลยโมตุลเนี่ย
โมตุมนี่จะมีค่านมวันละร้อยกว่าบาทค่ะแล้วก็จะมี
เดี๋ยวคุณย่านมอะไรวันละร้อยกว่าบาทฮะ

ก็นมผงค่ะเขาจะกินนมกล่องไม่ได้ค่ะ ค่ะ

ยิ่งเราพ่นยาผิดเวลา
เหมือนร่างกายเขาขาดน้ำเขาก็จะกินแต่นมอะค่ะ
เมื่อก่อนนี้หมอให้ใส่สายยาง
ตอนเล็กคือหมอบอกว่าห้ามเอาสายยางออกนะ
เพราะว่าถ้าน้องสำลักไปแล้วก็ตัวนี้ปอดน้องจะติดเชื้อนะ
เดี๋ยวอันตรายเดี๋ยวเขาตายนะอะไรอย่างนี้
แล้วเราก็มานั่งนึกว่าเวลาไปไหนทีก็ต้อง

เราก็เลยไปไหว้หลวงพ่อโสธรนะ
เอาโมตุนวางไว้แล้วก็ยกมือไหว้บอก

ให้เขากินทั้งปากได้ไหมอะไรอย่างนี้
แล้วกลับมาเขาก็ดึงออกเอง
เราก็มาหยอดหยอดเอานมหยอดแล้วก็ลองให้ดูด
พอเดือนนึงหมอนัดไปหมอเขาก็ด่าเราว่า
ทำไมเธออยากให้เขาตายแล้วเธอให้กินทั้งปากอะว่าอย่างนี้

หมอบอกอ้าวเหรองั้นก็กินต่อไป

ณตอนนี้เตยได้ทำ
ได้ทำหน้าที่พี่ได้ดีเลยแหละ

ตั้งใจเลี้ยงน้องดูแลน้อง
เอาล่ะ เดี๋ยวคงมีเรื่องที่จะได้ถามกัน
ไว้พูดคุยกันไว้ระบายกัน
ไว้แก้ไขแล้วก็ให้คำแนะนำกันแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวจะเข้าสู่เกมกันก่อน
เพื่อจะได้ประเมินศักยภาพกันก่อนว่าจะไปได้ไกลกันสักกี่เพลง
และอยากจะได้เงินไปทำทุนเท่าไหร่
รายการของเราก็มีเงินทุนสูงสุดให้กับนักสู้ชีวิตทุกคนนะครับ
ถ้าทำได้นะครับร้องครบสิบเพลงไม่ผิดเลยรับหนึ่งล้านบาท
แล้วใบเตยล่ะครับต้องการเงินทุนเอาไปเป็นทุนสู้ชีวิตจากรายการของเรา

บาทค่ะ หกหมื่นบาท
ใบเตยหกหมื่น
บาทสำหรับหนูหนูจะเอาไปทำอะไรบ้าง
เอาไปเป็นทุนการศึกษาน้องแล้วก็ตัวหนูเองค่ะ
แล้วก็รักษาน้องโมตุล ให้ย่าเอาไปใช้หนี้ไฟแนนซ์ค่ะ
คุณย่าเอารถอะไรไปเข้าไว้

ตอนนี้เหลือหกหมื่นจ้ะส่งเดือนละสามพัน
ส่งเดือนละสามพันสอง

ไม่ค่อยเก่งแต่จะทำให้เต็มที่ค่ะ

ก็มาเริ่มกันเลยที่เพลงแรก

ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่หนึ่งมาเลยครับ
เพลงนี้เป็นเพลงเปิดประเดิมนะคะของใบเตยนะคะ
ถ้ามั่นใจก็ไม่ต้องใช้ตัวช่วย

เพลงนี้เป็นเพลงแรกเรายังไม่มีเงินสะสมอยู่
เพราะฉะนั้นจะไม่ถามว่าจะสู้หรือจะหยุด

แต่มีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยได้ตั้งแต่เพลงแรกนี้เลย

มีตัวช่วยทั้งหมดหกแผ่นป้ายนะครับ
ใบเตยเลือกใช้ได้สามแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขัน
ในเพลงแรกนี้จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
หรือไม่ใช้ครับ ไม่ ไม่ใช้ค่ะ
ใช้ครับ ถ้าไม่ใช้ต้องร้อง
ถูกทุกคำ ทีนี้มากันเป็นครอบครัว ความ
ช่วยเหลือเนี่ยเวลามีอะไรก็ต้อง
ช่วยเหลือกันทั้งครอบครัวแต้วและยิ้มอยาก
ช่วยเหลือพี่ใบเตยไหม มีวิถีทาง อยากค่ะ
ที่เธอสองคนจะช่วยพี่เธอได้บ้างบนเวทีแห่งนี้ เต้น
เต้นเหรอ ยิ้มเต้นได้นะ แล้วแต้วล่ะดูแล้วเขาเต้นไม่
ได้หรอกพี่ว่า ไหวหรือเปล่าเต้นไหวหรือเปล่าอยากช่วยไหม
อยากช่วยมาสองคน อ่ามาเลยครับมาลูกมาไป
นี้เขามากันเป็นครอบครัวเขานี่ถ้า
ตุลเต้นได้อีกคนนะก็คงขึ้นมาด้วยนะช่วยกัน ช่วยกัน ครับ นะฮะเอาละครับพร้อมไหมครับ
ใบเตย ครับถ้าพร้อมแล้วก็มาเลยครับ พร้อมค่ะ
เพลงที่หนึ่งนะครับเพลงนี้มีมูลค่าหนึ่งหมื่น
บาท สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลง
ที่หนึ่งเพลง มาครับ ลุยลูก แดนเซอร์เต็มที่

เขียนเรียงความตอนอยู่มสามแล้วหนูยังจำ
ขึ้นใจเขียนในหัวข้อต้องคือ
อยากเป็นอะไรให้
ยนบรรยายมาหนึ่งหน้ากระดาษก็คิด

ไว้ เป็นเจ้าเป็นนาย

นะฮะเอาละครับพร้อมไหมครับไอ้เตย

คืออยากเป็นแอร์โฮสเตสพอเขียนเสร็จก็รีบเอาไป
ส่ง ครูอ่านแล้วหลงความเห็น

พอดู บอกกล้าบอกฮู้ แต่หนูกล้า
บอกอาย อยากเป็นอะไรบอกให้อายรับรู้อยาก
เป็นคุณหมอเป็นพยาบาลอยากเป็นค
อีกอย่างคือหนู อยากเป็นแฟนอาย

เลยนะ ไปเรียนเต้นมา

นะพี่พี่ใบเตยสอนเหรอ

ฉันว่าเธอเป็นครูพี่ใบเตยหรือเปล่า
กลับไปนั่งก่อนไปจูงมือกันไปกับพี่ยิ้มไป
เดินแบบนางแบบอะไป

ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ

มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
ใบเตยร้อง
ได้ครับ
ไปไหนไปไหนจะไป
จะวิ่งมาเหรอ มาดิ มาได้

เอาละค่ะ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

ดูแลน้อง อย่าทิ้งน้องนะย่าหายไปไหนก็อย่าทิ้งนะ
ก็อยากบอกว่าหนูรักย่า หนูจะดูแลน้อง
หนูจะช่วยย่า ทุกอย่างค่ะ เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ฉันกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ